ไปดูเหตุพ่อลูกอ่อนคลุ้มคลั่งที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
คลั่งจัดเลยทะเลาะกับเมียหอบลูกหนีกลับมาบ้านพ่อไม่พอ
ขอเงินพ่อพ่อบอกพ่อไม่มีเอาไปทำอะไรตั้งสองหมื่น
คว้ามีดไล่ฟันพ่อไล่ฟันแม่ทั้งบ้านนะคะ
พ่อแม่บอกอยู่ไม่ได้แล้วบ้านต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน

ขังอยู่ในห้องกับตัวเองสองคนไว้เป็นตัวประกันนะคะ
ตำรวจต้องเรียกอยู่นานเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะคะสำเร็จไหมไปดูกันค่ะ
ในที่สุดก็ยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไป
เป็นบ้านที่อยู่ในซอยหนองสะอำเภอทุ่งใหญ่ค่ะ
เขาเรียกให้นายเอกพันธ์วัยสามสิบปีผู้ก่อเหตุออกมาจากห้อง
นั่นลูกสาวเห็นไหมคะอายุหนึ่งเดือนสามวันนอนอยู่บนเบาะรอง
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเหมือนเขาจะสงบสติได้บ้างแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยพูดคุยด้วยดีๆจนเขายอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไป
อันดับแรกตำรวจวิ่งไปคว้าเด็กมาก่อนเลยนะคะ
เพราะว่าความปลอดภัยของน้องสำคัญที่สุด
นายเอกพันธ์บอกว่าสามวันก่อนทะเลาะกับเมีย
ก็เลยหอบลูกหนีจากอำเภอลานสกากลับมาบ้านพ่อ
ตอนอยู่บ้านพ่อก็เครียดก็ยอมรับแหละว่าเสพยาบ้าไปด้วย
คลั่งหนักเลยทีนี้เขาบอกเขาก่อเหตุโดยไม่ได้ยังคิดจริง
ร้องไห้กับตำรวจด้วยนะ ร้องไห้เป็นวักเป็นเวรเลย
บอกผมผิดเองผมมันเลวผมมันไม่ดี
ตำรวจก็คุมตัวออกมาจากบ้านนะคะ
จังหวะนั้นมีญาติคนหนึ่งไม่พอใจปรีเข้ามาทำแบบนี้เลยค่ะ
ซัดเข้าเต็มหน้าเลยนะคะกับฝ่าเท้าและหน้าแข้ง
ต่อหน้าตำรวจเลยนะเขาบอกเขาโกรธมากทำอย่างนี้ได้ยังไง
ได้คุยกับพ่อนายเอกพันธ์ค่ะพ่อบอกลูกชายมาขู่บังคับเอาเงินสองหมื่นอะ
พ่อบอกพ่อไม่มีจะให้พ่อหาจากไหนให้ตั้งสองหมื่นล่ะ

ต้องวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน

เรื่องต้นตำรวจนำนายเอกพันธ์ไปตรวจปัสสาวะ

ก็เป็นสีม่วงแบบไม่ต้องสืบเลยค่ะตำรวจแจ้งหนึ่งข้อหา
คือเสพยาเสพติดให้โทษ ส่วนพ่อนายเอกพันธ์แจ้งความจับลูกชายตัวเองด้วยนะ แล้วข้อหาที่แจ้งคือพยายามฆ่านะคะ พ่อแจ้งข้อหาหนักเลยค่ะตำรวจบอกว่าอะเดี๋ยวคุณพ่อไปตรวจร่างกายก่อน เพราะมันต้องมีใบรับรองแพทย์ประกอบสำนวนในการฟ้องคดีด้วย โอ้โหขู่ใช่ไหมฮะ

นำตัวส่งสารจังหวัดทุ่งสงฝากขัง

เพราะว่าข้อหาพยายามฆ่าพิจารณาแล้วมันยังไม่เข้าข่าย

ซึ่งพอถูกฝากค้างเข้าห้องขังปุ๊บเนี่ย
เขาบอกไม่มีญาติหรือไม่มีครอบครัวมาเยี่ยมเลยนะ ไม่มีใครมาเยี่ยมที่เหรอ เอ๊ะไปสงสารเลยเหรอ เขาแจ้งข้อหาอะไรบ้างอะ เสพอย่างเดียวตอนนี้แล้วถึง ไม่ครับ เสพอย่างเดียว
คือพ่อไม่มาแม่ไม่มาครอบครัวไม่มีใครมาเยี่ยมเลยนะ

ก็เจอกับคุณพ่อของเอกพันธ์นี่แหละคุณพ่อวัยพฤษ
พ่อบอกว่าตอนนี้พ่ออยู่ในฐานะปู่
ใช้คำว่าอยู่ในฐานะปู่นะเพื่อดูแลหลานสาว
คือไม่ไม่อยากเรียกตัวเองว่าเป็นพ่อของคนที่ก่อเหตุด้วยซ้ำ
ไม่รู้เลยแต่พ่อบอกพ่ออยู่ในฐานะปู่ดูแลหลานสาว
แต่ก็ดูแลแค่ชั่วคราวเพราะว่าประสานให้ลูกสะพ้าย
มารับตัวลูกไปดูแลแล้วเพราะว่าเด็กอายุแค่หนึ่งเดือนสามวันนะคะ
เด็กต้องอยู่ใกล้ชิดแม่ไหนจะต้องดื่มนมแม่อะไรยังไงอีก
ต้องให้แม่เป็นคนดูแลนะคะ
พ่อบอกว่าเอกพันธ์ลูกชายพ่อมันติดยา

ไม่ใช่ว่าพวกพ่อพวกแม่ไม่ดูแลมันนะ
พามันไปบำบัดไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว
ล่าสุดนี้เพิ่งพาไปบำบัดมาอีกรอบนึง
ออกมาปุ๊บมันก็เสพอีกอะ
พ่อบอกพ่อไม่ไหวแล้วแม่ก็ไม่ไหวแล้ว

เพราะฉะนั้นช่วยจับมันขังคุกนานได้ไหมพ่อขอค่ะ